แต่เราเริ่มข่าวเบรกนี้ด้วยเรื่องของการปราบปรามการพนันกันหน่อยนะครับ
วงแตกเลยค่ะคราวนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ในอำเภอปากฆาตเขาก็มีการสนที่กำลังกันกับหลายฝ่าย
ไปบุกจับนักพนันเขาเล่นพนันกันอยู่เนี่ยนะ
อยู่ในสวนยางพารา ฝุ่นตลบเลยค่ะเนี่ย ดูสิวิ่งกัน
แล้วพอไปจับได้นะนะเจอตั้งแต่วัยกลางคนไปจนถึงรุ่นยายเจ็ดสิบกว่าก็ยังเจอ
คลิปเหตุการณ์นี้ค่ะ นายธนาวุฒิทองทวีในอำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาฬ นี่นะครับ
ก็เอากำลังไปทั้งอศร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสพปากฆาต
กำนันผู้ใหญ่บ้านบุกเข้าไปจับกลุ่มนักพนัน
ลักลอบเล่นการพนันเล่นไพ่เล่นไฮโลอยู่ในสวนยางพารา
ที่บริเวณหมู่บ้านสมสนุกที่หมู่สี่ตำบลสมสนุกอำเภอปากฆาตนะคะ
ตอนเข้าไปเนี่ยนะเจอนักพนันกำลังล้อมวงก้มหน้าก้มตา
เล่นไพ่เล่นไฮโลกันแบบโอ้โหเคร่งเครียดเลยอะสามสิบกว่าคนนะคะ
แต่พอเหลือบมาเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละวงแตกค่ะวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
ชายหญิงคนแก่วัยกลางคนมีหมดสุดท้ายเนี่ยคุมตัวได้สิบเอ็ดคน
จาก สามสิบ กว่าคนนะ เป็นผู้ชาย สาม ผู้หญิง แปด อายุเนี่ยก็มีตั้งแต่ สามสิบห้า ปี
ไปจนถึง เจ็ดสิบ ปี แล้วก็ยึดของกลางเป็นอุปกรณ์เล่นการพนันหลายรายการเลย
รวมถึงเงินสดมีเงินสดเนี่ยรวมได้ทั้งหมดเนี่ยไม่เยอะนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็มีข้อกล่าวหาที่แจ้งข้อกล่าวหาก็คือร่วมกับพวกที่หลบหนี
ลักลอบเล่นการพนันไพ่รัมมี่พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย
คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพปากฆาต
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ